ประชาชนมีความสำคัญมาก
เพราะต้องใช้ในธุรกรรมต่างมากมาย
ถ้าหายไปท่านอาจจะถูกนำไป
ใช้ในทางที่ผิดเหมือนที่คุณนิชาเขาโดนนะครับ
ดังนั้นวิธีการในการจะป้องกัน
การถูกโจรกรรมข้อมูลในบัตรประชาชน
จะทำอย่างไรทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรารวบรวมเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมครับ บัตรประจำตัวประชาชน บัตรคู่กายที่บุคคลสัญชาติไทย ต้องพกไว้ประจำตัวเพื่อยืนยันตัวบุคคล และใช้ในการเข้าถึงบริการสาธารณะของรัฐตามเกณฑ์ที่กำหนด ปัจจุบัน
การใช้บัตรประชาชนทำธุรกรรมต่างๆ แบ่งออกเป็น สอง ประเภท คือการสำเนาบัตรประชาชน และการให้บัตรประชาชนเพื่อเป็นหลักประกันในการซื้อขายสินค้า หรือใช้บริการต่างๆ
แล้วการใช้มีวิธีอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุด
ประชาชนเพื่อใช้ในการทำธุรกรรมต่าง
เช่นใช้เปิดบัญชีและทำประกัน

ย้ำว่าอย่าเซ็นชื่อบริเวณที่เป็นกระดาษเปล่า
เพราะมิจฉาชีพจะสามารถนำเอาเอกสารของเราไปใช้ต่อได้
อีกกรณีคือใช้เป็นหลักประกันในการซื้อขายสินค้า
หรือใช้บริการต่างด้วยการถ่ายภาพบัตรประชาชน
ตามข้อตกลงหรือความยินยอมระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
เราอาจป้องกันเบื้องต้นด้วยการปิดเลขบัตรประชาชน สาม หลักสุดท้าย
บาร์โค้ดด้านข้าง ปิดปีเกิดในบัตรประชาชน และปิดที่อยู่บางส่วน
แต่การใช้บัตรประชาชนในลักษณะนี้นายสุชาติธานีรัฐ
ผู้อำนวยการส่วนบริหารและพัฒนาเทคโนโลยีการทะเบียน กรมการปกครอง
เตือนว่าเป็นวิธีที่ไม่ควรทำ เพราะอาจจะไม่ปลอดภัยต่อการถูกโจรกรรมข้อมูล
ข้อแนะนำนี้อาจเป็นเพียงวิธีการเบื้องต้นที่ช่วยป้องกันการถูกโจรกรรมข้อมูล
ผู้อำนวยการส่วนบริหารและพัฒนาเทคโนโลยีการทะเบียนกรมการปกครองยังย้ำว่า
แม้บางแอปพลิเคชันจะสามารถสแกนแถบบาร์โค้ดบนหน้าบัตรประจำตัวประชาชนได้
แต่จะบอกได้แค่เลข สิบสาม หลักของบัตรประชาชนเท่านั้น
แต่สิ่งสำคัญคือเมื่อทำบัตรประชาชนหายอย่าเพิกเฉย
ต้องรีบไปแจ้งเรื่องที่สำนักงานเขตหน่วยเคลื่อนที่ของกรมการปกครอง

เพราะระบบจะจัดเก็บข้อมูลทันทีว่าบัตรประชาชนเก่าถูกยกเลิกและได้มีการออกบัตรใหม่แล้ว